ด้วยความแบบสะดุ้งแล้วก็รู้สึกกลัวเขาก็เลยดีดตัวสปรินท์
เพื่อวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นสามจะวิ่งเข้าห้องนอน
คิตตินบอกว่าจังหวะที่จะเข้าห้องเขาก็เอื้อมมือเนี่ยเพื่อปิดประตูเข้ามา
อย่างนี้เขาบอกว่าไอ้ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูเข้ามามันจะมีซอกอยู่ช่องหนึ่งก่อนจะปิดประตู
ผู้หญิงคนนี้แนบหน้ามาครึ่งหน้าอย่างนี้แล้วก็ยิ้มแบบมีเลสใน
มันเป็นพระพุทธรูปในคอพุทธรูปมันเหมือนมันกลวยแล้วก็มีผ้าอะไรสักอย่างยัดเอาไว้
เขาก็เอานิ้วเขาเนี่ยคีบออกมามันเป็นผ้ายันสีแดงเหมือนเป็นยันและอัคระอะไรสักอย่าง
แนนซี่ก็ไปหาหมอดูท่านหนึ่งให้มาดูให้หน่อยว่าไอ้ข้อความเนี่ยมันแปลว่าอะไร
มันเป็นตัวเลขเขียนว่า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด แล้วก็ความติดข้อความติดกันว่า ตายไม่เห็นศพ
สวัสดีครับคุณผู้ชมสถานีผีดุและผมแจ๊ควัชรพลฝึกใจดีมาพบกับคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับทุกคืนวันศุกร์สี่ทุ่มอย่าลืมว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องหลอนๆไปพร้อมๆกันที่ YouTube ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นฝากคุณผู้ชมกดไลค์กด
ที่ทุกคนนั้นต้องรู้จักและทุกคนต้องเคยผ่านตากันมาบ้างเพราะทางไทยรัฐของเราได้มีการตีพิมพ์ลงหน้าหนึ่งหลายวันติดต่อกันในยุคนั้นสมัยนั้นด้วยครับรวมไปถึงข่าวอื่นๆด้วยและนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ในวันนี้เขามีเรื่องเล่าที่เกี่ยวโยงกับข่าวดังเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราได้ฟังกันถ้าคุณผู้ชมพร้อมผมก็พร้อมอยากจะฟังเรื่องนี้มากๆและ
ผมที่เขานั่งเขานอนกันอยู่ตรงนี้เขาก็พร้อมเช่นเดียวกันครับเราไปพบกับนักเล่าท่านนี้พร้อมๆกันเลยครับ
และตอนนี้เราก็กลับมาสู่บรรยากาศอันอึมครึมบรรยากาศแห่งการฟังเรื่องสยองขวัญพร้อมกับนักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
และหลอนให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกันครับนักเล่าท่านนี้ ถือว่าเป็นนักเล่าหน้าใหม่ที่มีผลงานเรื่องเล่าและหลายคนรู้จักหลายคนจำได้เจ้าของเรื่องเล่าบ้านกองพันยินดีต้อนรับคุณบอสครับสวัสดีครับคุณบอส ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
แน่นอนว่าแขกรับเชิญทุกคนที่มานั่งตรงนี้จะต้องผ่านคำถามนี้ครับถ้าพูดถึงเรื่องของผีผมมีความเชื่อให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ครับผม
เชิงหลักวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นผีจริงหรือเปล่า
หรือว่ามันแบบเป็นเรื่องแรงลมอะไรอย่างนี้ครับ

คำว่าโปรโตไกด์มันคือการทำให้สิ่งของนั้นมันขยับได้

ที่ทำงานมีอย่างนั้นเหรอ ยังไงอะ มีครับ เป็นเรื่องสั้นครับก็คือตอนนั้นผมเข้างานกะดึก เข้างานออฟฟิศกะกลางคืน
ผมนั่งอยู่ทางซ้ายสุดติดกับ

จะเป็นโต๊ะทำงานของพนักงานออฟฟิศ

ตอนผมก็นั่งทำงานแล้วก็รับสายลูกค้าตามปกติเนี่ย
มันมีเก้าอี้สำนักงานตัวหนึ่งที่มันอยู่ริมขวาสุด
ผมมาเห็นหางตาแล้วว่ามันถอยออกจากซอง
แต่ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมาก
เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องแบบลมหรือเปล่า

ก็จะมีเหมือนกับคอกเป็นซอง
ให้พนักงานนั่งอยู่ในซองในช่องของเขา

เก้าอี้เนี่ยหลังจากเลิกงานคือเขาก็เก็บไว้ที่ตัวของใกล้กับโต๊ะ

มันถอยออกมาคือเราเห็นหางตาเนี่ยมันถอยออกมาก่อน
ตัวผมนะตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรมากนะ
เพราะว่าเรื่องเก้าอี้เรื่องแบบมันอาจจะแบบเรื่องแรงลมของแรงแอร์ที่มันชนกันแล้วผลักออกมา
แต่ที่ผมรู้แล้วว่ามันไม่ใช่แน่นอนก็คือ

ผมก็กำลังนั่งคีย์งานคีย์อะไร
ผมรู้สึกว่าไอ้เก้าอี้เนี่ยมันหันมาทางเราหันมาทีละนิด

แต่สิ่งที่แบบทำให้ผมตกใจมากเลยคือมันค่อยเลื่อนเข้ามา

จนแบบจะประชิดตัวผมถึงสะดุ้งตัวออก
แล้วก็วิ่งหนีออกไปนอกห้องอะไรอย่างนี้ครับ

แต่คิดว่าเป็นเพราะแรงของลม

พัดลมยังพัดออกไม่ได้เลยนะ

แบบไหลปื๊ดมาอย่างนี้เลย

นั่นคือปรากฏการณ์โปรโตไกซ์

ไม่ดีกว่าครับ
ทีนี้มาถึงเรื่องที่จะมาเล่ากันในวันนี้

คุณบอสมาพร้อมกับเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบิน

เป็นประสบการณ์ของเพื่อน

ซึ่งตัวเพื่อนผมเนี่ยเป็นลูกครึ่งอเมริกัน

แต่ว่าย้ายมาแต่งงานกับคนไทยอยู่ที่ไทย
แต่ตัวเพื่อนเขาเนี่ยยังอยู่ที่อเมริกาอยู่

โอเคเป็นเรื่องของเพื่อนของแม่

เราไม่อยากเข้าไปสิ่งในสถานการณ์ขนาดนั้น

ตัวของเพื่อนผมเนี่ยชื่อซาร่า
แม่เขาแหละชื่อแนนซี่เป็นชื่อเล่นนะครับ

ตัวของน้าแนนซี่เนี่ย
ย้ายจากอเมริกามาอยู่ไทยได้นานแล้ว

มีลูกเป็นเพื่อนผมเป็นซาร่าออกมา
ตัวน้าแนนซี่เนี่ยก็จะอยู่ไทยตลอด

ขึ้นเครื่องมาจากอเมริกามาหาน้าแนนซี่
อย่างน้อยสองปีครั้งปีละครั้ง
ก็แวะมาเยี่ยมเยือนแบบเพื่อนสนิทกัน

แต่น้าคริสตินเนี่ยเขาเป็นคนที่เป็นฝรั่งที่แปลก

รู้ว่าที่ไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แต่เขาไปเขาจะมีเพื่อนเขาคนหนึ่งที่แบบคอยเป็นร่ามแบบ

เพื่อเขาหวังว่าธุรกิจกิจการที่บ้านเขาเนี่ย

อยู่ที่แวนคูเวอร์ในอเมริกาครับ
เวลาเขามาเนี่ยเขาจะแวะไปนู่นแวะไปนี่ตลอด

สรุปนี่จะมามูเตรลูหรือจะมาเยี่ยม

ตัวน้าคริสตินเนี่ยเขาได้ไปเป็นสำนักทรง

ซึ่งตัวน้าคริสตินมาบอกน้าแนนซี่ว่า

เพราะว่าร่างทรงเขาบอกมาว่า
ห้ามไปบอกต่อว่าสำนักทรงนี้ที่ไหน

ด้วยตอนที่น้าคริสตินเขาก็เป็นคนที่พูดภาษาไทยไม่ได้นะครับ

เขาต้องเสียเงินไปพันดอลลาร์สหรัฐเลยนะ
ในยุคนั้นซึ่งมันมันหลายบาทมากเลยนะครับหลาย

เขาก็เอาของชิ้นนี้มาให้น้าแนนซี่ดู
ที่ที่ประเทศไทยนะครับตอนก่อนจะกลับน้าแนนซี่ที่เห็นครั้งแรกเนี่ยน้าแนนซี่ตกใจเพราะว่า ลักษณะมันเป็นพระพุทธรูป องค์ประธานพร ชูมืออย่างนี้ อ่า แล้วก็เสียนทุกอย่างเหมือนพระพุทธรูปหมดแต่ที่สังเกตคือเนื้อสำ อืม อืม
ของพระแปลกเราเวลาเรามองพระพุทธรูปเราจะรู้ว่าเนื้อสำริดเนี่ยทำมาจากพระธาตุอะไรน้าแนนซี่บอกว่า
มันวาวแล้วก็ดำเมี่ยมเลยแบบดำดำจนแบบดำสนิทนะครับ

พบว่ามันเบาแบบเบาจนผิดปกติมาก

เดี๋ยวเขาต้องเอากลับไปบูชาที่อเมริกา
แล้วก็ร่างทรงคนนี้เขาบอกว่า
บูชาพระองค์เนี่ยมันจะไม่เหมือน

คนไทยหรือคนอื่นเคยบูชากันนะครับ
พระองค์นี้วิธีการบูชาหนึ่งวัน
แล้วก็จุดทูปถวายหนึ่งดอก

แม้จะเป็นสายมูแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องศาสนาอะไรขนาดนั้น

แนนซี่เขารู้บอกมันเหมือนวัตถุไม่เป็นมงคลนะ

เพราะว่าเขาเสียเงินมาแล้ว
อย่างน้อยขอให้เขาได้ไปร้องก่อน
ถ้ามันดีขึ้นจริงเดี๋ยวเขาจะมาบอกต่อ
แล้วก็พอจบเรื่องจากตรงนั้น
น้าคิสตินเขาก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับอเมริกา
ช่วงที่ขึ้นเครื่องจนถึงอเมริกาเนี่ย
น้าคิสตินเขาโทรกลับมาเล่าตอนอยู่ที่อเมริกาแล้วนะครับ

เขาบอกว่าตอนอยู่บนเครื่องบินเนี่ย

ด้วยความที่สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะครับ

เขาไม่ได้เอาโหลดกระเป๋าลงใต้เครื่อง
เขาใส่กระเป๋าสะพายแล้วก็สะพายขึ้นเครื่อง

ซึ่งตัวน้าคิสตินที่นั่งของเขานะครับ
มันจะมีที่นั่งที่เป็นแถวสองแถวติดกับหน้าต่าง

คิสตินจะนั่งทางที่แบบถัดจากหน้าต่างออกมา

คิสซินบอกว่าตัวเขาเนี่ยนั่งตรงนี้

เขาเลยไม่อยากรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น
เรื่องมันเกิดตรงที่ว่านะคริสตินเล่าให้ฟังว่า

มันก็จะมีกระจกแล้วก็มีห้องน้ำในเครื่องใช่ไหมครับ

ที่เขากำลังหันมากำลังจะกดชักโคกหรือว่าอะไรสักอย่าง
เขาหันแวบกลับไปตรงกระจกที่เขาวางพวกเครื่องสำอางอะไรตรงนี้ไว้นะครับ
เขาบอกว่ามันเห็นเหมือนว่ามีคนเนี่ย
เอาหน้ามาแนบกระจกแล้วก็หายใจใส่เป็นไอครับ

เหมือนคนแบบกำลังเอาหน้าแนบอยู่แล้วหายใจพ่นฟืดอย่างนี้แล้วก็ไอมันก็หายไปตัวน้าคริสตินเนี่ยเห็นทีแรกด้วยความที่เป็นฝรั่งเขาก็ตกใจเพราะเขาไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้ อ่าแต่ว่าเขาก็ไม่คิดอะไรมากมันอาจจะเป็นเรื่องของตาฝาดเรื่องว่าตอนเราแต่งหน้าแล้วเราแบบเข้าไปใกล้ๆกระจกแล้วมันมีไอของเราไว้หรือเปล่าเขาก็ไม่คิดอะไรเขาก็เก็บของเก็บอะไรแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม
จนมาถึงเหตุการณ์ที่อันนี้เป็นเรื่องนาคิตินบอกเลยว่าเป็นเรื่องในฝัน

แล้วก็มีพี่ผู้ชายคนที่นั่งอยู่ทางซ้ายมือที่ติดอยู่กับจก

แล้วด้วยความที่มันไฟล์การบินที่มันต้องบินข้ามประเทศเป็นระยะเวลานาน
บนเครื่องเขาจะมีการปิดไฟให้ผู้โดยสารบนเครื่องพักผ่อนนะครับ
คิตตินบอกว่า ตัวเขานั่งอยู่เนี่ยเขาก็เฉง้อมองซ้ายมองขวามองนู่นมองนี่

เขาบอกว่าเขาไปเอกใจเป็นทางที่มองตรงไปช่องที่มันเดินได้นะครับ
เขาบอกว่ามองตรงไปถัดไปประมาณสิบที่นั่งเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังอยู่
ผมยาวผมยาวยาวมากยาวมาประมาณก้นเลยครับ
แต่น้าคิสตินเล่าให้น้าแนนซี่ฟังที่ไทยนะครับเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาแต่งชุดประเภทไหน
เหมือนเขานุ่งผ้าขนหนูนุ่งผ้าขนหนูแล้วคาดอกไว้แต่ผ้าขนหนูเนี่ยมันมีลายดอกไม้เป็นผ้าขนหนูบาง
แนนซี่ก็ฟังแล้วก็พิจารณาอยู่พักนึงเขาบอกว่าน่าจะเป็นผ้าถุงไทย
น้าแท็กซี่บอกอ่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะเขาเห็นคนไทยใส่อยู่
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่นุ่งผ้าถุงเนี่ยตั้งแต่คาดอกจนมาบริเวณเข่าไม่ใส่รองเท้า

กระโจมอกยืนอยู่เฉยยืนหันหลังให้ไม่กระดิกเลยครับยืนอยู่นิ่ง
ด้วยความที่น้าคริสตินเนี่ยเขาเริ่มแปลกใจแล้วว่าเขายืนทำอะไรของเขาอยากรู้ว่าทำอะไร
เขายืนอยู่ตรงนั้นประมาณสิบนาทีไม่ขยับไม่อะไรจนมันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังจะหันหน้าแบบหันทางซ้ายมา
จนกำลังจะเห็นหน้าอยู่แล้วน้าคริสตินสะดุ้งตื่นก่อน ครับ
แต่ด้วยความที่แบบพอสะดุ้งตื่นเนี่ย พอกลับมาที่ที่อเมริกาเขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เด็กที่ร้านที่ร้านอาหารเขาเขาฟัง
แต่ว่าที่ร้านอาหารเขาก็จะมีเป็นเชฟกับผู้ช่วยเชฟตรงนั้นจะเป็นลูกจ้างเขาเขาไม่ได้สนิทอะไรเท่าไหร่
แต่ว่ามันจะมีน้องสามคนที่เขาสนิทมากก็คือเป็นน้องผู้ช่วยส่วนตัวเขาเลยคอยจัดการเรื่องอาหารเวลาเขาไม่อยู่ก็เป็นผู้จัดการแทนกับน้องอีกคนนึงก็เป็นผู้ช่วยอีกคนนึง
เรื่องการนอนน้อยการพักผ่อนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ
เพราะว่าตอนไปถึงไทยนะก็ไปมูนู่นมูนี่

น่าจะเก็บไปเห็นคนไทยสักคนหนึ่งในพิธีเนี่ย

ซึ่งตัวเขาอยู่อเมริกาแล้วโทรข้ามประเทศมา
เขาบอกว่าเขาก็ยกองค์พระที่เรียกว่าพระประธานพรองค์สีดำเนี่ย
เดินเข้าร้านเพื่อจะไปหาที่วางในร้านเพื่อบูชา
ด้วยความที่ลูกจ้างแล้วก็น้องในร้านเนี่ย

เขาก็เลยไม่ทราบว่า อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนไหนของศาสนาพุทธ

ก็จะมีแค่น้องผู้หญิงอีกคนนึง

เอามาอีกแล้วรอบก่อนก็เอาหลวงพ่อโสธรมา
มาตั้งในร้านแล้วถ้าเอาองค์นี้มาจะไปตั้งที่ไหน
จะเอาหลวงพ่อโสธรออกแล้วเอาตรงนี้ไปตั้งแทนเหรอ
มันก็ไม่มีที่วางเพราะในร้านมันมีแต่อ่าก็พวก
อุปกรณ์วัตถุดิบทำอาหาร
พวกของตกแต่งซึ่งเอาไปวางมันก็จะแปลก

เขาต้องกลับไปวางที่ตึกที่เขาพักอาศัยอยู่
ด้วยความที่ตึกของน้าคิสตินเนี่ยเขาจะอยู่ห่างจากร้านที่เขาเปิดที่แวนคูเวอร์ไม่มากนะครับ

ถ้าพี่แจ๊คเคยเห็นหนังฝรั่งที่มันจะเป็นตึกอาคารเหมือนอาคารพาณิชย์ต่อต่อกัน
มีสองสามชั้นเรียงตามถนน
น้าคิตตินจะอยู่ตึกประเภทนั้นตึกของน้าเนี่ยมีสามชั้น
เดี๋ยวผมจะขออนุญาตอธิบายลักษณะตึกให้ฟังก่อน
ชั้นล่างเนี่ยของน้าคิตตินมันจะมีด้านด้านหน้าทางเข้าด้านหน้าก็จะลกนิดนึง
วางพวกวัตถุดิบพวกอะไรที่สั่งมาแล้วก็มาสต๊อกรอเอาไปส่งเอาไปส่งที่ร้าน
น้องเดวิดเนี่ยจะมาเป็นคนรับวัตถุดิบนี้ไปส่งที่ร้านอีกทีนึง
ด้านในถัดเข้าไปก็จะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นมีทีวีมีโซฟา
เดินเข้าไปด้านในจะเป็นห้องครัว แล้วทุกอย่างจะเป็นระเบียบมาก
เพราะว่านาคิสตินเป็นเจ้าของร้านอาหารเขาจะค่อนข้างระเบียบนิดนึง
เก็บของเรียบร้อยสะอาดตาขึ้นมาชั้นสองชั้นสองไม่มีอะไรเลย
เหมือนเหมือนห้องเก็บเฟอร์นิเจอร์ลกนิดนึงแต่ว่าจะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีเหมือนห้องนอนเล็ก
ก็ไม่มีอะไรมากขึ้นไปชั้นสามทีนี้จะเป็นห้องนอนของน้าคิสตินแล้ว
เป็นห้องนอนใหญ่ลักษณะห้องนอนคือมีเตียงเป็นเตียงเดี่ยวสองที่นอน
ใหญ่เลยแล้วก็ไม่มีทีวีข้างในนะครับมีประดับตกแต่งพวกต้นไม้พวกอะไร
แต่ว่ามันจะมีอยู่มุมหนึ่งเขาไม่ได้ทำห้องแยกเป็นห้องพระแยกนะครับ
แต่เขาจะเอาโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยมาวางในห้องนอนเลยแล้วก็ทำเหมือนแบบที่กั้นอีกทีนึง
จะมีทั้งหลวงพ่อโตหลวงพ่อโสธรวางเต็มไปหมดเลยเพราะ
ด้วยความที่เขาเป็นสายมูเตรลูมากมากนะครับแล้วก็จะมีพวก พวงมาลัยพวกอะไรพวกนี้ครับ
ที่เขาต้องมาบูชามาทำความเคารพอะไรอย่างนี้อยู่เป็นประจำ
ตัวนายคิสตินเนี่ยเขาอุ้มพระประธานองค์นี้เข้าไป
ด้วยความที่เข้าไปในห้องนอนเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปไว้ตรงไหน
คริสตินเนี่ยต้องไปตั้งแต่หกโมงเพื่อไปเตรียมร้าน
ดูน้องจัดเตรียมอาหารไหมผู้ช่วยเชฟกับเชฟมาหรือยัง
ยังไม่ทันถึงร้านเลยร้านเขายังปิดอยู่นะครับ
ต่อแถวเพราะจะเข้าร้านเนี่ยเหรอ ใช่ครับ
เขาบอกเขาไม่เคยมาก่อนร้านเขาอย่างมากวันหนึ่งได้สามสิบสี่สิบคน
เขาก็คิดว่าขายดีแล้วแต่วันนี้คนมาต่อแถวแบบเนืองแน่นมาก
เขาก็เปิดร้านเข้าไปแบบก่อนก่อนเวลาเลยเปิดเตรียมของเตรียมอะไร
คนเข้ามาเนืองแน่นทั้งวันทั้งวันไม่ได้หยุดพักเลย
คนเข้ามาตลอดเหมือนใครผ่านเข้ามาเขาก็ต้องมีอะไรสักอย่างดึงดูดให้เดินเข้ามาในร้าน
จนแบบธุรกิจมันไปได้ดีมากเขาวุ่นมากน้องเดวิดก็ต้องขับรถไปส่ง
ผู้ช่วยน้องเขาผู้ช่วยเขานางคิสตินอีกสองคนเนี่ยก็ต้องจัดการเรื่องบัญชีจนเขาไม่มีเวลา
เรื่องนี้ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาไม่ได้โทรมาหาน้าแนนซี่เลยเพราะว่าเขายุ่งมาก
เขาโทรมาหลังจากผ่านไปสองอาทิตย์โทรมาเล่าให้น้าแนนซี่ฟังว่าเขาดีใจมากเลย
เขาสามารถเปิดสาขาสองที่แคลิฟอร์เนียได้แล้วสองอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์เท่านั้น
เราไปเปิดสาขาห่างด้วยแวนคูเวอร์กับแคลิฟอร์เนียไปเปิดอีกสาขา
จากพนักงานรวมผู้ช่วยเชฟกับเชฟเนี่ยมีประมาณเจ็ดแปดคน
เขามีพนักงานเพิ่มขึ้นสาขาละสิบห้าคนรวมเป็นสามสิบคน
ก็กิจการเฟื่องฟูมากเขาก็ไม่ลืมที่จะไปถวายพระองค์นี้อยู่เป็นประจำ
เขาก็แบบเชื่อแล้วเนี่ยของดีแน่เลยได้ของดีมา
เรื่องนี้เขาก็มาเล่าสู่กันฟังกับน้าแนนซี่อยู่ตลอดนะครับ
กิจการดีผ่านไปได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ตอนที่ไปหาน้าแนนซี่เนี่ยมันเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ
นี่มันก็จะเข้าเลยช่วงหน้าร้อนมาแล้วประมาณกลางปี
ช่วงกรกฎาเขาโทรมาเล่าให้น้าแนนซี่ฟังว่า
อ่าแนนซี่ ธุรกิจมันดีนะ
ไอชอบแต่ว่ามันไม่ค่อยได้พักผ่อน
แต่อายเจอเรื่องแปลกอยากจะมาเล่าให้ยูฟัง

เขาบอกว่าเรื่องมันเริ่มจากวันหนึ่งที่เขากลับมาจากร้านเนี่ย

เขาลงไปนอนเนี่ยเขายังไม่ทันหลับเลยเขากำลังหุบผ้า
เขาก็มองเพดานเขาด้วยความที่ตึกอาคารเขาแต่ละชั้นนะครับ
ดานกับพื้นดินเนี่ยมันเป็นตึกทรงฝรั่ง

มันจะห่างกับพื้นประมาณสี่ห้าเมตรเลยมันสูงมาก
เขาบอกว่าเขาไปมองเหมือนจุดอะไรมันติดอยู่บนเพดานจุดหนึ่ง
เขาก็เลยเดินลุกขึ้นมาลุกจากที่นอนนะครับ
ขึ้นมาเปิดไฟแล้วก็มายืนเพ่ง

รอยเท้าอยู่บนเพดานเหรอ?

เป็นรอยเท้าเหมือนรอยเท้าดำเนี่ยแปะอยู่บนเพดาน
ด้วยความที่เขาตกใจเพราะว่าเรื่องที่ประเทศอเมริกาครับ
มันเริ่มมีเรื่องโจรกรรมเรื่องคนไร้บ้านบุกเข้ามาได้เรื่อย
เขาก็โทรเรียกน้าโทรเรียกคุณเดวิดน้องเดวิดเนี่ยกลางดึกเลย
เดวิดเอามามาดูหน่อยก็เอาเป็นปีนบันไดเนี่ยขึ้นมาดู

เขาบอกดูจากขนาดน่าจะเป็นเท้าของผู้หญิง
แต่ไม่น่าใช่เท้าของคุณแนนซี่คุณคุณคริสตินนะ

เขาบอกว่าเท้ามันเท้าเล็กเลย

เอาเท้าขวาไปแปะข้างเดียวทำเพื่ออะไร

มันอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องการตอนก่อสร้าง

มันอาจจะเป็นรอยเท้าปรากฏออกมา อ่าโอเค

เขาบอกเขาเจอโปรโตไกด์อืมอ่า

เขาบอกว่าตัวเขานอนอยู่ข้างบนนะ

เขาจะได้เสียงโค้งเค้งโป้งเป้งโคม
คามอยู่ข้างล่างเหมือนคนมาลื้อหาอะไร อ่า

หรือว่าพวกโจรที่จะเข้ามาป้น

เขาบอกว่าตอนที่อยู่ชั้นสอง

กำลังจะลงไปทางชั้นหนึ่งเพื่อหักไปดู

เขาบอกว่าของเนี่ยมันกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
จานชานช้อนซ่อมของร้านอาหารเขาเนี่ย

มันจะมีจานกับชามประมาณ สองถึงสาม ถ้วย

พอเขาไปเห็นแล้วมันหยุดแล้วเพราะว่าจานมันสั่น
มันต้องมีคนขยับอยู่แล้วแบบมันหยุด
เขาก็เลยคิดไปทางมูเตลูเพราะเขาเชื่อไปทางมูเตลูว่า
มันต้องเป็นเรื่องที่เขาเคยได้ยินมาว่าเป็นโปรไครต์แน่นอน
เรื่องโปรโตไกด์เนี่ยเกิดทุกวันไม่เว้นวันเลย
เขาบอกเกิดทุกวันเกิดตลอดจนเขาแบบนอนไม่ค่อยจะได้เลย
จนมาคืนนึงเขาบอกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลเหตุหนึ่งนะที่เขาเริ่มไม่กล้านอนที่นี่แหละ อ่า

นาคิซินบอกว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาตื่นมาดึกเลยก็ไฟปิดมืดปกติ
ตัวเขาเนี่ยกำลังเดินลงมาจากชั้นสามที่เป็นห้องนอน
เพื่อจะเดินลงมาดูว่ามันมีโปรโตไกด์อีกแล้วเขาเหมือนเขาเจอจนชินจนเขาเริ่มจะไม่กลัวแล้วเขา
ก็จะกำลังจะเดินลงมาจากชั้นสองชั้นพักชั้นสองนะครับ

พอลงมาชั้นหนึ่งปุ๊บมันก็จะหักขวาเพื่อไปดูห้องครัว
เขาบอกว่าเขาอยู่ชั้นสองเขาไม่สามารถลงไปบนในชั้นหนึ่งได้
เพราะมันมีผู้หญิงคนหนึ่งมายืนหันหลังขวางอยู่ตรงหน้าบันได

แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งเขาก็หลบอยู่ตรงมุมบนไดชั้นสองนะครับ

เขารู้สึกว่าคนนี้ผู้หญิงคนนี้คุ้นมากเขาเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
เขานั่งนึกอยู่พักนึงจนเขาแบบขนลุกไปทั้งตัว
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่เขาเห็นบนเครื่องบิน

กระจงอกเป็น เป็นเหมือนสโลงหรือว่าเป็น ผ้าถุงนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ยืนเฉยเหมือนในเครื่องบินเลย
ผมยาวยืนมองตรงไปข้างหน้าแล้วหันหลังให้เขา
แต่นาคิสตินเขาบอกว่าครั้งนี้เขาไม่ได้ยืนอยู่เฉยแล้ว
จังหวะที่เราแอบมองเนี่ยพอเหมือนเขาเริ่มรู้ตัวตัวสั่นว่ามีคนมองเขาอยู่
ผู้หญิงคนนี้ยืนนิ่งนะครับตัวมือเนี่ยแนบตัว

ไม่ได้หันคือเอ็นแบบท่าสะพานโค้ง ครับเอ็นแบบท่าสะพานโค้งน่ากลัวว่ะ
นายคิดทินพอเห็นอย่างนั้นก็ตกใจก็เอามือมาปิดตา
กลัวมากมากเขาก็เอ็นตัวเหมือนกันนะครับ
น้าคิดดินเขาบอกว่าระหว่างเขาปิดตาเนี่ยมันก็จะมีซอกนิ้วเนี่ยที่แบบเขาปิดไม่หมดเนี่ย
เขาเห็นนิดนึงว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเอ็นตัวลงมาแบบตัวเขาแนบลำตัวอยู่นะครับ
ไม่ได้เอามาเท้าอะไรเลยเขาพยายามเอ็นมาจนตัวเขาหักดังกรอบ
แล้วก็ตัวกระแทกพื้นตุ๊บเขาก็สะดุ้งตื่น
คิดบอกว่าตื่นมาตอนดึกเนี่ยเหงื่อท่วมตัวเลย
เขาแบบเขาหายใจหอบแบบเขาไม่เคยเจอผีในฝันที่มาแบบโหดขนาดนี้มาก่อน
เขาก็ตกใจเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาก็เก็บอะไรที่มันจำเป็นออกจากที่พักเลย
เข้าไปที่ร้านตอนกลางคืนเลยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของร้าน
ด้วยความที่ร้านอาหารเขาเนี่ยครับชั้นสองมันจะเป็นที่พักมีห้องนอน
ก็มีพวกห้องนั่งเล่นอะไรอยู่ชั้นสองสามารถขึ้นไปพักได้
เขาเลยจะขอย้ายมานอนที่นี่ชั่วคราว
ก็จะย้ายมานอนที่ร้านนี้เพราะเขาไม่กล้าเข้าไปนอนด้วยความที่
แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องในฝันนะครับมาเล่าให้พวกน้องเดวิดน้องผู้หญิงที่เป็นผู้ช่วยในร้านฟัง
เขาก็ให้ความเห็นเหมือนเดิมว่าอาจจะเป็นเรื่องคิดมาก
แหละเพราะว่าธุรกิจรัดตัวขนาดนี้เนาะงานก็เหนื่อย อะไรก็เหนื่อย
เวลาก็ไม่ค่อยมีมันอาจจะแบบเก็บมาคิดเก็บมาฝัน
แต่นาคิตินด้วยความไม่สบายใจเขาจะขอมานอนที่ร้านแล้ว
ทุกคนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าตัวเขาเป็นเจ้าของร้านเจ้าของธุรกิจ
คิตตินเป็นคนโสดนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องไม่ค่อยมี
เขาก็จะเปิดร้านก็เหมือนญาติพี่น้องส่วนใหญ่ก็อยู่ในร้านมากกว่า
เป็นพวกน้องผู้ช่วยเขาน้องเดวิดอะไรอย่างนี้ที่เป็นสามคนนะครับ
คิจินบอกว่า ทีนี้เขาก็ต้องหาโอกาสแวะเข้าไปตอนเช้าตอนสายประจำเพื่อเข้าไปเอาเลือดถวาย
งั้นเดี๋ยวกิจการมันจะไม่เดินเขากลัวจะอย่างนี้
ผ่านไปช่วงหนึ่งเลยเป็นเดือนเลย
เขาก็ดำเนินการเดิมเนินชีวิตไปแบบนี้เรื่อยนะครับ
ธุรกิจเขาก็ไปเรื่อยๆรายได้ดีจนเขามีเงินเก็บหลายล้านดอลลาร์นะครับเยอะมากๆ
คิจินบอกว่ามันมีวันหนึ่งที่ว่ามันเรื่องวุ่นเรื่องวัตถุดิบมันขาด
แล้วน้องเดวิดเนี่ยไปเอามาไม่หมดหรือว่าอะไรสักอย่าง
เขาเลยต้องลงมาเนี่ยเป็นคนขับรถไปเอาด้วยตัวเองไปส่งนู้นส่งนี้ถึงขนาดต้องขับ
ไปที่แคลิฟอร์เนียไกลมากแล้วกลับมาเขาบอกว่า
ตอนกลับมาจากแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขากลับมาที่เนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมากแล้ว
เขากลับไปนอนที่ร้านไม่ไหวเขาต้องนอนที่นี่แหละ
แล้วเขาก็ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นไปเลยนะครับเพราะมันผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เขาก็ขึ้นไปนอนชั้นสามด้วยความเหนื่อยเขาก็หลับไปเลยหลับไปเลยตื่นมาอีกทีตอนดึก
อารมณ์ตอนนั้นมันจะเข้าสู่ช่วง อากาศเริ่มเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือเปล่าครับเริ่มหนาว
ฝรั่งเนี่ยเขาจะใส่ถุงเท้า แล้วพื้นพื้น อาคารเขาเนี่ยจะเป็นพื้นเหมือนเหมือนกระเบื้องพื้นปาเก้เนี่ย
เขาก็จะใส่ถุงเท้าตอนนั้นตินตื่นมากลางดึก
เขาก็จะเดินลงมาชั้นสองเพื่อมาเข้าห้องน้ำเพราะว่าตัวห้องนอนเขาไม่มีห้องน้ำอยู่ในตัว
เขาเดินมาเข้าห้องน้ำทำธุระอะไรตามปกติกำลังจะกลับเดินขึ้นไปบนชั้นสามบนห้องนอนของเขา
น้าคริสตินเล่าว่าเขากำลังเล่าให้น้าแนนซี่ฟังนะครับ
กำลังเดินขึ้นบันไดขั้นที่สามเนี่ย เขาเพิ่งมาสะดุ้งแล้วก็ เพิ่งมารู้ตัว
ซึ่งมันสังเกตว่าตอนเขาเดินออกมาจากห้องน้ำมันมีเสียงเท้าเปียกๆเดินตามมาแปะแปะแปะแปะ
เขาเพิ่งมาสะดุ้งตอนที่ว่าก้าวขาขึ้นขั้นสามเนี่ยว่าเขาใส่ถุงเท้า
แล้วถุงเท้าเดินบนไม้ปาเก้หรือว่าเป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยมันต้องไม่มีเสียงสิ
แล้วเท้าเขาก็ไม่ได้เปียกเขาก็เลยลองก้าวทีละขั้นมันก็มีเสียงตามมานะแปะแต่มันเริ่มไม่ตรงจังหวะแล้ว
เหมือนคล่อมจังหวะ น้าคิตตินบอกใช่แหละเขาด้วยความแบบสะดุ้งแล้วก็รู้สึกกลัว
เขาก็เลยดีดตัวสปรินท์เพื่อวิ่งขึ้นบันไดไปชั้นสามจะวิ่งเข้าห้องนอน
เขาบอกว่าตอนวิ่งเนี่ยเสียงมันวิ่งตามขึ้นบันไดมาแล้วแป๊ะแบบวิ่งแบบสับขึ้นมา
คิตตินบอกว่าจังหวะที่จะเข้าห้องเราหันเข้าห้องใช่ไหมครับ
เราก็ต้องกลัวเพื่อมาปิดประตูเพื่อไม่ให้อะไรที่มันตามมาเข้าห้องได้
เขาบอกว่าจังหวะด้วยตอนนั้นเป็นความมืดหมดเลยนะครับ
เขาบอกกำลังจะเข้าห้องเขาก็เอื้อมมือเนี่ยเพื่อปิดประตูเข้ามาอย่างนี้
เขาบอกว่าไอ้ระหว่างที่กำลังจะปิดประตูเข้ามามันจะมีซอกอยู่ช่องหนึ่งก่อนจะปิดประตู
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เขาเห็นหน้าผู้หญิงคนนี้
เขาบอกว่ากำลังจะปิดประตูผู้หญิงคนนี้แนบหน้ามาครึ่งหน้าอย่างนี้
แล้วก็หน้าเขาบอกว่าหน้าเป็นเหมือนเขามาไทยบ่อยเขาบอกเหมือนคนไทยโบราณ
ขาวแล้วก็คิ้วดกแล้วก็ เขาบอกว่าตอนเขากำลังจะปิดประตู
ผู้หญิงคนนี้ไม่เข้าแล้วนะแต่เขาแค่โผล่หน้ามาครึ่งหน้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันก็มีประตูปิดข้างหน้าแล้วเขายิ้มให้แบบน่ากลัวยิ้มแบบฉีกยิ้ม
แต่แบบไม่ได้กว้างถึงรูหูยิ้มแบบปกติยิ้มแบบมีเลสใน
มันเป็นจังหวะแป๊บเดียวถูกไหม คือกำลัง จะปิดแล้ว เห็นหน้าผู้หญิงแบบยิ้ม โอ้ ย แป๊บเดียวกำลังจะปิดอืมแล้วเขาก็ ปิดครับ

เหตุการณ์นี้นี่แหละทำให้เขาไม่กล้านอนที่นี่อีกเลย

มาเอาของมาทำบูชาพระอะไรอย่างนี้ตลอด

นี่ก็ผ่านจากเหตุการณ์ล่าสุดมาเนี่ยหลายอาทิตย์เลยแต่ยังไม่ถึงเดือน
น้องผู้หญิงที่เป็นเหมือนเป็นผู้จัดการให้เขานะครับผู้จัดการส่วนตัวเขาเนี่ย

คุณคริสตินเดวิดเขาลาออกแล้วนะ
คิดบอกเฮ้ยเดวิดจะออกได้ยังไง
เขายังวัยรุ่นอยู่เลยเขาเพิ่งจะยี่สิบยี่สิบเอ็ดเขา
เขาก็บอกอยู่เป็นประจำนะว่าเขาชอบงานนี้

และเขากำลังเก็บเงินเก็บเงินเรื่องเรียนต่อเรื่องอะไร
เขาอยู่ดีจะมาออกแล้วไม่ออกไม่แจ้งผ่านเจ้าของร้าน

น้าคิรินบอกว่ามีอะไรไหมเขาบอกมี

นี่เป็นเรื่องที่เดวิดมาเล่าให้คนในร้านฟังก่อนออกนะครับ
เดวิดเขาเล่าให้ฟังว่ามันมีวันหนึ่งเนี่ย
เขาขับรถส่งอาหารเนี่ยตามบ้านนี่แหละ
เขาต้องกลับมาเอาวัตถุดิบที่ตึกที่น้าคริสตินอาศัยอยู่

แต่ด้วยตัวตัวนาคิสตินเนี่ยเขาอยู่ที่ร้านอยู่แล้วตึกมัน
ก็จะไม่มีคนเขาก็จะมีกุญแจไขเข้าตึกไป

เขาก็เห็นแล้วว่าร้านมันใกล้ปิดแล้วนะ

มันจะมีห้องนั่งเล่นที่ผมบอกอยู่ใช่ไหมครับ
เขาไปนอนบนโซฟานอนท่าฝรั่งเลย
เอาแขนมือประสานแล้วก็ก่ายเท้าแล้วก็นอน
คุณเดวิดเขาเล่าให้เพื่อนในร้านฟังว่า

ในฝันเนี่ยเขานอนอยู่บนที่นอนนอนอยู่
บนโซฟานี่เลย แต่บรรยากาศรอบตัวเนี่ยทุกอย่างมืดหมด เหมือนตอนดึกๆตอนกลางคืน ประมาณช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเขาในฝันเนี่ยเขาตกใจเขาบอกเฮ้ยเรานอนเพลินขนาดนั้นเลยเหรอวะเราก็ตกใจก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็มองซ้าย
มองขวาเพื่อแบบโอ้โหสงสัยต้องกลับแล้วสงสัยนอนเพลินไปต้องโดนคุณคริสตินว่าแน่ๆเลยแต่ ไม่รู้อะไรดลใจคุณเดวิดให้เขาชะโงกหน้าขึ้นไปมองข้างบนเพ

ในฝันเขานะแต่เขาเป็นอะไรที่เขาแบบจำติดตามาก
เขาบอกว่ามันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนนุ่งผ้าขนหนูลายลายดอก
เพดานมาไต่มาหยุดอยู่ตรงหน้าเขาอยู่ตรงหัวเขาที่เขามองอย่างนี้นะครับ
เขาบอกว่าด้วยความมืดเนี่ยตาเขามันแค่พอจับโฟกัสได้ว่ามันเป็นเหมือนผู้หญิง
เกาะเกาะมา ตอนแรกเขาไม่แน่ใจว่าที่เห็นเนี่ยมันคืออะไร
มันเป็นอะไรประเภทไหนกันแน่แต่ผู้หญิงไอ้ร่างผู้หญิงคนนั้นนะครับ
ที่เกาะเพดานมาเนี่ยเขามาหยุดตรงหน้าเขาเขาปล่อยมือออกแต่เท้าเขายังติดกับเพดานอยู่นะครับเขา
ยืดตัวลงมาเพื่อเอาหน้าขึ้นมาจะชนกับคุณเดวิดในฝันนะครับ
คุณนวิทย์เขาบอกเขาจำติดตามากเลยมันเป็นหน้าผู้หญิงเอเชียแบบ
หน้าขาวแล้วผมเขาแบบปะลงมากำลังจะชนหน้าอยู่แล้วเขาตื่นมาสะดุ้งแบบตกใจมาก
เขาเก็บของเก็บอะไรมาที่ร้านเลยเขาบอกเขาอยู่ไม่ได้แล้ว
เขาบอกว่าแม้มันจะเป็นในฝันแต่มันทำให้เขาความรู้สึกเขามันเปลี่ยนไปเลย
เขาไม่กล้าเข้าไปตึกนั้นแล้วเขาทำงานก็ไม่มีความสุข
เขาเลยบอกฝากบอกคุณคิสตินเลยว่าผมไม่อยู่แล้วผมออกผมออกตั้งแต่ตอนนี้เลย
ทีนี้เดวิดน้องที่ไว้ใจได้ก็มาออกอีกเขาก็ต้องไปเกณฑ์หาพนักงานเป็นคนใหม่
ไม่รู้จะหาใครมาแบบทำงานได้แบบเดวิดไหมมันก็ผ่านไปช่วงนึง
คิตตินก็เรื่องกิจการที่ร้านมันก็วุ่นวายนะครับ ได้เป็นพนักงานใหม่ ชื่อทอมมี่
อมมี่เนี่ยจะให้อธิบายเป็นลักษณะคนอเมริกันร่างหุ่นหมีตัวใหญ่
นาคิตินก็บอกอ่าเราก็ได้ตัวแทนมาแล้ว จนมันมีวันหนึ่งที่เขาบอกว่านาคิตินบอกกิจการมันยุ่งมากๆจนเขา
ไม่มีเวลาแวะเข้าไปที่ตึกเขาลืมถวายเลือดกลับไปจุดทูปเนี่ย
ที่ร่างทรงเขาบอกตอนนั้นไปวันหนึ่ง
เขาเลยบอกอ๋อวันนี้ลืมเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไป
ก็วันรุ่งขึ้นก็มานัดกับน้องทอมมี่คุณทอมมี่เนี่ย

รวมกันเป็นสามคนผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
เพื่อจะเดินเอาเลือดขึ้นไปถวายพร้อมกัน
ก็ไปด้วยกันหมดเลยนะครับเพราะตัวนักคิตตินเขายังกลัวอยู่
เขาบอกว่าที่ไปแล้วไปเห็นเนี่ย

พระพุทธรูปที่ว่าเนี่ยปางประธานพรเนี่ย
มือเขาเปลี่ยน มือมาวางอยู่ที่ตัก
แล้วหน้าบูดหน้าแบบโกรธมากมากหน้าแบบ
พระพุทธรูปจากหน้าหน้าพระครับเปลี่ยนแบบหน้าคิ้วขมวด
แล้วก็ปากบึ้งเขาบอกนาคิดที่บอกเห็นใจ เห็นที่แรกเนี่ย เฮ้ยมันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนได้ยังไงมันเปลี่ยนสสารได้ยังไง
แบบอากาศร้อนจนมันละลายก็ไม่ใช่เพราะหน้ามันเปลี่ยนอะครับ
เขาก็ตกใจพี่นักคิตตินบอกเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้ว
หรือว่าไอ้ที่เราเจอที่บ้านที่ผ่านมาเนี่ย
จะรู้ตัวว่ามันเกิดจากไอ้นี่หรือเปล่าวะ
เพราะว่าก่อนที่จะเอาอะไรพระพุทธรูปองค์นี้เข้ามาที่บ้าน

พอเข้ามาเนี่ยเจอตลอดเจอเรื่องที่มันหาคำอธิบายไม่ได้
เขาก็เลยวานให้คุณทอมมี่เนี่ย เอื้อมมือไปหยิบพระพุทธรูปเอาลงมา
คุณทอมมี่ด้วยความที่เป็นฝรั่งคนอเมริกันร่างใหญ่นะครับ

เขาก็เอื้อมมือขึ้นมาหยิบเขาบอกตอนขึ้นไปหยิบอะ

อ่า หันไปทาง

ไอรู้สึกว่า

เหมือนกับขวดน้ำที่เอาฝาปิดอยู่
นายคิจินบอกว่าหัวขยับได้ไหม
อมมี่เขาก็เอามือจับหัวขยับ
เขาบอกขยับได้มันสามารถเปิดได้นะ
คิดจินบอกเปิดเลยเขาก็อยากรู้เหมือนกันมันคืออะไร
เขาก็หมุนทอมมี่เขาก็หมุนหมุนหมุน

เขาบอกข้างในมันมีอะไรอยู่จริง มันเป็นพระพุทธรูปในคอพระพุทธรูปอะมันเหมือนเป็นกลวย แล้วก็มีผ้าอะไรสักอย่างยัดเอาไว้ นายคิจินบอกทอมมี่ ไม่กลัวเอานิ้วคีบออกมาเลย ทอมมี่บอกเรื่องสบาย เออ เออ
เขาเป็นคนไม่เชื่ออะไรอย่างนี้เลยเขาก็เอานิ้วเขาเนี่ยคีบออกมา
มันเป็นผ้ายันสีแดงครับมัดด้วยคล้ายเป็น

มันเป็นเส้นผมเหมือนผมงอกมากกว่า

มัดไอ้ม้วนม้วนผ้ายันนี้ไว้นะครับ
อมมี่เขาก็ค่อยเอาผมเนี่ยคลายออก
คลายออกเรื่อยจนพอคลายออกหมด

เขาบอกว่าน้าคริสตินเล่าให้น้าแนนซี่ฟังว่า
ข้างในมันไม่มีอะไรนะแต่มันเป็นอัคระ

เขาบอกอัคระนี้ด้วยความที่เขาเป็นคนคนอเมริกัน
เขาแปลไม่ออก เขาต้องไปถ่ายรูป

มาให้น้าแนนซี่ที่ไทยเนี่ยไปหาหมอชื่อดังคนหนึ่ง

พอน้าแนนซี่เนี่ยได้รับสารแล้วก็คือได้รูปนี้มาแล้ว
แนนซี่ก็ไปหาเป็นเหมือนว่า
หมอดูท่านหนึ่งที่เขาค่อนข้างจะแม่นเลย
ให้มาดูให้หน่อยว่าไอ้ข้อความเนี่ย
มันแปลว่าอะไรเพราะว่าตัวนั้นแนนซี่เขาอยู่ไทยมานาน
เขารู้ว่าอัคระนี้ไม่ใช่ตัวอักษรไทย
พอไปให้หมอดูเนี่ยดูหมอดูคนนี้ว่า
หมอดูเขาคิดว่าน่าจะเป็นอักษรเขมรนะ แต่มันไม่ใช่อัก
ธรรมดาเป็นอักษรเขมรเรียงๆกันเดี๋ยวหมอดูเขาบอกเขาขอเวลาสามวันเขาจะไปติดต่อเป็นหมอที่เขารู้เรื่องศาสตร์เขมรตรงเนี้ยเป็นศาสตร์ดำของเขมรเนี่ยช่วยแปลหน่อย ก็ผ่านไปสามวันน้าแนนซี่เขาบอกว่า ช่วงระหว่างสามวันน่ะ เขาก็ยังเอาพระพุทธรูปวางไว้ที่เดิมนะแต่ด้วยความเขากลัวเขาก็จะ ครับ
เอาเลือดไปถวายอยู่ไม่รู้เขาคิดอะไร ระหว่างสามวันนั้นจนได้ผลมาเนี่ยครับ
หมอดูเอามาบอกน้าแนนซี่ที่ไทย

กลับด้านซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลย

คุยกับน้าแนนซี่กับน้าคริสตินอีกทีอีกทีหนึ่งนะครับ
มันได้ข้อความเป็นตัวเลขรวมกับประโยค

คริสตินถ้าคุณฟังคุณต้องไม่ตกใจนะ

แล้วก็ความติดข้อความติดกันว่า

แต่หมอดูเขาบอกว่ามันเป็นของไม่ดีแล้ว

เอาไอ้ผ้ายันเนี่ยที่มันอยู่ในตัวนี้นะ
พร้อมกับพระพุทธรูปองค์เนี้ย

ไปหาเจ้าอาวาสวัดไทยอเมริกาวัดหนึ่ง
ไปให้หลวงพ่อก็ให้ความเห็นเหมือนกันเลย

เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้ที่นี่แหละ
ที่วัดเขาจะมีโซนเก็บของพวกเป็นของสัตว์มืด

แต่มีฝรั่งในอเมริกาโดนของไทยเยอะมาก
จนเขาต้องมาทำพิธีในในวัดไทยเนี่ย
แล้วก็มีห้องสำหรับเก็บของพวกนี้โดยเฉพาะ
เป็นโซนใช่ครับมีทั้งพวกตะปูพวกอะไรอย่างนี้ครับที่เป็นของมืด
เขาหลวงเจ้าวาดที่เป็นหลวงพ่อเขาก็บอกว่าให้นาคิสตินเนี่ยทิ้งเนี่ยไว้เลย
เดี๋ยวเขาจะทำพิธีเหมือนเป็นการตัดเวรตัดกรรมตัดอะไรสักอย่างน้าคิตตินเขาก็ไปทิ้งแล้วเขาก็สบายใจแล้ว
เหมือนว่าเขาทิ้งอะไรบางอย่างไป หลังจากกลับมาก็ได้มาคุยกับน้า
น้าแนนซี่ที่ไทยอยู่เรื่อยนะครับแต่น้าคิสตินเล่าให้ฟังว่า
ตั้งแต่เอาไอ้สิ่งนี้ที่ไม่รู้เป็นพระพุทธรูปหรือเปล่าเนี่ย
ไปให้ที่วัดน้าคริสตินบอกว่าธุรกิจร้านอาหารเขาย่ำแย่มาก
เขาบอกว่าคนมันลดลงแบบน่าใจหายนอกจากจะลดลงไม่พอนะ
เขาบอกว่าช่วงที่พีคช่วงตอนตอนพักกลางวันตอนตอนบ่ายอย่างเงี้ย
เป็นปกติที่จะเป็นช่วงที่ลูกค้าเยอะมากลูกค้าเดินผ่านหน้าร้านแบบเหมือนมีอะไรมาบังร้าน
ให้เดินเข้ามาในร้านได้เขาเดินแบบบางคนเดินมาหาอาหาร
เขาก็เดินผ่านแบบผ่านไปเฉยเลยเขาบอกเป็นอะไรที่น่าแปลกมาก
มันแย่แย่ลงแย่ลงภายในช่วงหนึ่งอาทิตย์เนี่ย
เขาต้องปิดกิจการสาขาที่แคลิฟอร์เนียตามมาอาทิตย์ที่สอง
เขาต้องปิดกิจการสาขาหลักของเขาเพราะว่ามันเจ๊งมันต้องเซ้งมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
จนน้าคิสตินเนี่ยโทรมาหาน้าแนนซี่ทุกวันบอกว่าตอนนี้ ชีวิตเขาดิ่งมาก
เขาเหมือนเขาดวงตกเหมือนเขาจะยังไงก็ไม่รู้อธิบายไม่ถูก
จนเขาเคยถึงกับขนาดที่ว่าเขาไปยืนอยู่บนระเบียงชั้นสามเพื่อจะกระโดดลงมา
เขาต้องโทรมาปรึกษาแล้วเขาก็ร้องไห้กับน้าแนนซี่ไปด้วยนะ
เขาบอกเขาไร้หนทางแล้วจริงจริงน้าแนนซี่ก็บอกว่าเอาอย่างนี้
ด้วยความที่คริสตินเป็นคนที่เชื่อสายนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาวันเดือนปีเกิด
เลขที่บ้านเลขบัตรของเขาเนี่ยมาให้หมดเลยเดี๋ยวเขาจะเอาไปดูกับหมอที่ไทย
เป็นคนแกะข้อความในผ้ายันเนี่ยดูว่าดวงเป็นยังไง
ส่วนตัวนาคิสตินถ้าเชื่อมากก็ไปหาไพ่ยิปซีดูในอเมริกา
น้าน้าคริสตินที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยเล่าถึงฝั่งน้าคริสตินก่อนนะครับ

ก็คือมันจะมีความหมายเรื่อง
ดวงทางการเงินทางอะไรมันจะตกต่ำ
แต่ว่านาคิตินเขาคิดว่า

เพื่อสิ้นสุดอะไรบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่
เขาก็เลยแปลความส่วนตัวเขาอาจจะเป็นว่าเขาอะไอ้ทิ้งไอ้อะไรบางอย่างที่มันเป็นของดำนั้น
ไปแล้วเขาอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้มันดียิ่งขึ้น คิดอย่างนั้น แต่เปิดไพ่เดทเขาเอาไปไปเล่าให้คนรู้จักเขาที่ในอเมริกาเขาฟัง อันนี้คือเขาคิดอย่างนั้น เขาคิดอย่างนั้น

แต่เขาว่าไม่คิดคนอื่นเขาไม่คิดอย่างนั้นนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองดีดีกว่า

แต่ฝั่งน้าแนนซี่เนี่ย

หมอดูบอกว่าถ้าบอกได้ไปบอกนะว่า

เรื่องการเดินทางโดยสารทางอากาศ

ห้ามเดินทางห้ามไปไหนมาไหนโดย
โดยสารบนเครื่องบินเขาจะชะตาขาด

ไม่สามารถบอกอะไรไปได้มากกว่านี้แล้ว
เขาเป็นหมอดูเขาสามารถใบ้ได้แค่นี้จริงๆแต่ก็ไปให้เตือนเขาแล้วกัน น้าคริสตินเนี่ยช่วงนั้นเหมือนว่าได้กำลังใจจากทั้งตัวน้าแนน
เขาก็ไปได้เหมือนเป็นที่ทำงานที่ทำงานใหม่

เขาบอกว่าแม้ว่าเรื่องรายได้

แต่เขาก็มีความสุขอยู่กับงานที่ทำ
เขาเหมือนว่าชีวิตเขามาเริ่มลงตัวแล้ว

ทำงานออฟฟิศมีความสุขมีเพื่อนร่วมงานที่ดี

เขาคิดว่าเนี่ยเขามาทำงานมีความสุข
เย็นกลับบ้านนั่งรถบัตรกลับบ้านสบาย

เพราะว่าชีวิตเหมือนเริ่มจากจุดต่ำสุด
กำลังเริ่มขาขึ้นขาขึ้น
เพราะว่าหัวหน้าที่ทำงานก็ชมว่าเขาเป็นคนขยัน

แนนซี่ก็โล่งใจแล้ว
อย่างน้อยนะคิสตินเขาก็ผ่านเรื่องนี้มาได้แล้ว

เข้าสู่ช่วงใกล้ปลายปีแล้ว

มีโทรศัพท์ สายจากต่างประเทศ

แนนซี่น้าแนนซี่ก็ไม่รู้ว่าใคร

พอรับคุยในสายเนี่ยเขาบอกว่าระหว่างคุยเนี่ย
เขารู้ได้เลยว่ามันเป็นน้องที่เป็นเหมือนผู้จัดการ

น้องเขาก็พูดด้วยเสียงตกตื่นตกใจมากเลย

เขาก็นั่งทำงานอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

ก่อนที่น้องน้องเขาจะพูดเข้ามาเนี่ย

มันมีเครื่องบินพุ่งมาชนตึก

น้าคิสตินนั่งทำงานอยู่ชั้นที่เก้าสิบสอง

แล้วจะบอกตำแหน่งการทำงานที่น้าคริสติน

มันเป็นจุดเดียวกับที่เครื่องบินมันปะทะเลย

หมอดูทำนายทายทักไว้ว่าคุณจะเจออุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องบิน

แต่ใครจะคิดว่ามันเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกจริง

เพราะไม่มีใครคิดหรอกครับว่าเครื่องบินจะมาชนตึก

แล้วมันประสานงานกับจุดที่เขานั่งอยู่พอดี
นะคริสตินเขานั่งติดกระจกแล้วเครื่องบินมันชนเข้าไป

เขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นน่ะ
ด้วยความที่ตัวน้าแนนซี่ฟังปุ๊บ

เหมือนว่าตัวเขาซุดเหมือนเขาหน้ามืดนะครับ

มันไม่ใช่การนั่งอยู่บนเครื่องแล้วเครื่องบินตก

ซึ่งมันเป็นเรื่องเหนือจินตนาการเหนือ
ความคาดหมายเหนือความคาดคิดมาก

น้าแนนซี่ก็ตกใจตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก

เริ่มจะรับได้กับการที่แบบนาคิดตินเสียแบบกระทันหันแล้ว

ไอ้ผ้ายันที่เอามาให้หมอดูที่ไทยดูได้ไหมครับ

แนนซี่บอกว่าเขาเข้าใจความหมายทั้งหมดแล้ว

ตายไม่เห็นศพก็นาคิดซินตายไม่เห็นศพจริงครับ

โทษนะคือยังไงโทษนะ ยังไงก็แหลก

พอนาคิตตินเขามานั่งอ่านเนี่ยเขาโอ้โหสุดเลย

ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันช็อกโลกระดับนี้ขึ้น

เนื่องจากมันเกี่ยวพันกับชีวิตหลายพันคน
ถ้าเขาบอกมันจะเหมือนเป็นการบอกอนาคตล่วงหน้า

แต่เขารู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินมันมาชนตึก

แต่มันไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากมันเป็นดวงชะตาของคุณนะครับ
ผมไม่คิดว่าตอนจบมันจะมาถึงอย่างนี้เลยนะเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะมาโยงเกี่ยวข้องกับข่าวใหญ่ระดับโลกแบบนี้นะ

ด้วยความที่ตอนซาร่าเล่าให้ผมฟังใหม่เนี่ย
เขาบอกชื่อเรื่องว่าเที่ยวบินมรณะ

พอฟังถึงตรงนี้ผมก็อ๋อเลย

โอ้โหจนกระทั่งเหตุการณ์มันผ่านมาทุกวันนี้
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมครับว่าคุณคริสตินอะ
ได้ของสิ่งนี้มาจากไหน

แต่ตรงนี้มันก็จะมีต่ออีกนิดนึง
ก็คือด้วยตัวที่สามีของน้าแนนซี่เนี่ย

เขาก็ไปหากับน้องผู้จัดการคนนั้นนะครับ
ที่เป็นเหมือนเป็นเหมือนเป็นน้องสาวนะคริสตินเลย
ไปหาวัดไทยที่นาคิสตินเอาพระบริจาคเนี่ย

เขาบอกว่าเขาไปหาเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสบอกว่า

เหมือนถ้าแปลให้ตามความเข้าใจของน้าแนนซี่
เหมือนว่ามันเสร็จภารกิจมาแล้ว
มันก็หายไปเขาเลยคิดว่าเหมือนว่า
ตั้งแต่ที่น้าแนนซี่รับองค์นี้มามันมาร์คน้าแนนซี่ตั้งแต่แรกแล้ว
วันนั้นสิยังไงก็ต้องตาย แต่ตายเมื่อไหร่เราไม่มีใครรู้
เพราะมันระบุไว้ในผ้ายันข้างในพระพุทธรูป
อันนี้ผมคิดเข้ามาแวบในหัวว่าถ้าไม่ใช่การถูกมาร์กอะ
แต่เป็นการที่ใครสักคนหนึ่งตั้งใจ จะทำให้คนคนนี้ อาจจะก็ได้
ต้องรับของสิ่งนี้แล้วก็ต้องมีอันเป็นไป
ก็เป็นไปได้ครับ ไม่มีใคร รู้เลยเพราะว่า ตัวคนที่รับมาก็เสียไปแล้วใช่ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เออ คนตายพูดไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าเขาไปกับใคร
หรือเขาไปผิดใจอะไรกับใครหรือใครอยากได้อะไรจากเขา

เขาก็ไม่บอกด้วยนะว่าเขาไปกับเพื่อนคนไหนไม่บอกเลย
ซึ่งมันถูกกำหนดไว้ด้วยข้อบังคับว่าห้ามบอกใคร

เพราะถ้าบอกของจะเสื่อม

เพื่อนที่ไปอีกคนก็อาจจะห้ามบอกเหมือนกันไม่สามารถติดต่อสื่อสารอะไรกันได้
แต่ว่าตัวนาคิสซินบอกว่าตัวสามีเขาเนี่ยไปหาพระเจ้าวาดที่วัด
เขาบอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่อง โจรเข้ามางัดแงะขโมยของนะ
เพราะว่าถ้าเป็นสไตล์ของโจรอเมริกันเขาเจออะไรที่เป็นของมีค่าเขาหยิบหมด

แล้วไม่มีร่องรอยงัดแงะเหมือนหายไปเฉยเขาตั้งตั้งอยู่เนี่ยมันหายไปเฉยเลย
อัตมาก็ไม่สามารถอธิบายได้มันคืออะไรงงเหมือนกัน
ไม่รู้ดิส่วนตัวผมว่าเขาเขาน่าจะโดนใครสักคนหนึ่ง
ใครสักคนหนึ่งจากประสบการณ์การฟังมาหลายเรื่อง
เขาอาจจะไปกับใครหรือใครเจตนาที่อยากจะทำลายเขา
ใครอยากจะได้ของอะไรบางอย่างจากเขา
ก็เลยพาไปรับสิ่งนี้มาแล้วก็สร้างกุศโลบายขึ้นมาสร้างอุบาย
ว่าคุณให้รับสิ่งนี้ไปนะครับและอันนี้มันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คุณเอาไปบูชาแต่ห้ามบอกใครนะว่าเอามาจากไหน
แต่วิธีการบูชาของคุณคือใช้เลือด
ถ้าใช้เลือดมันไม่ใช่การ การบูชามันคือการเส้น ไม่ใช่ของ
เป็นการเส้นไหว้ผี มันคือผี
นะครับนั่นคือสิ่งที่ที่เขารับมาอันนี้ก็ฟังไว้เป็นเป็นเป็นอุทาหรณ์
เป็นความรู้เลยนะครับว่าของใดก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่า
อันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะเอาไว้บูชาแล้วจะดี
แต่คุณจะต้องเส้นหรือว่าคุณจะต้องถวาย
ใช้คำว่าถวายด้วยของที่มันเป็นของสด ของเลือดของคาวอะไรอย่างนี้
คิดไว้เลยว่าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นคือผี
แล้วด้วยความที่นางคิสตินเขาเป็นคนต่างชาติด้วย
เขาอาจจะแบบไม่ทันเรื่องอะไรพวกนี้อาจจะโดนหลอกง่าย
ครับ แล้วเรื่องมันมาจบอยู่ตรงที่มันกลายเป็นมันกลายเป็นข่าว

ดังระดับโลกวันนั้นผมจำได้ว่าข่าวนี้ดังเนี่ย
ผมยืนเปิดเพลงอยู่ในร้านเป็นร้านอาหาร ครับ
แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงดึกแล้วแล้วทีวีมันก็เปิด
แล้วกลายเป็นว่าเป็นภาพข่าวแบบนี้

อันนี้ก็นิดนึงแม้กระทั่งทางไทยรัฐของเราก็มีการลงหน้าหนึ่ง
ลงหน้าหนึ่งแบบไม่ใช่แค่วันเดียวนะ
อันนั้นมันคือเป็นข่าวที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน

แต่ที่งงก็คือไอ้ตัวอักษรที่มันบอกเนี่ย
มันเหมือนมันรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เหมือนเป็นการนัดสถานที่ตายให้เขาเลย
เออดิตายไม่เห็นศพคือมัน
มันอาจจะถูกกำหนดมาว่า คนคนนี้จะต้อง
ตอนฟังทีแรกซาร่าเขาเล่าให้ผมฟังนะ

ซาร่าเขาคิดว่าตอนที่แม่เขาได้ฟังจาก
และไอ้ผีผีที่บอกว่าเป็นผู้หญิงนุ่งนุ่งสโหลงหรือว่าผ้าคุม

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นวิญญาณประเภทไหนเป็นพรายหรือว่าเป็นอะไรที่แบบมาคอย
ว่าเขาถูกส่งมาพร้อมกับอันนั้นอะ ไอ้ที่อยู่ข้างในเนี้ย ใช่ครับ
นอกจากพยันแล้วเนี่ยมันถูกใส่อะไรมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อย่าลืมว่าการที่จะเอาออกมาเขาแค่เอานิ้วคีบขึ้นมาเท่าที่จะคีบได้
ไอ้ก้นข้างในมันมีอะไรแปะอยู่มันมีอะไรฝังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้
ถูกไหมบางทีใต้ฐานอย่างเรื่องเล่าหลายเรื่องอะใต้ฐานพระพุทธรูปอะ
เขาเอาของที่มันเป็นของอัปมงคลไปใส่เพื่อทำคุณสัย
แล้วเอาพระพุทธรูปนี้ไปไว้ให้กับเอาไปเป็นของขวัญให้บ้านคนอื่น
แล้วให้เอาของอัปมงคลเหล่านี้ไปอยู่ในบ้านคนอื่นเพื่อสาบแช่งบ้านเขาก็มีเหมือนกันไง
เหมือนส่งของดำเข้าไปในบ้านเขา นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องที่ผมว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อน
ว่าเรื่องที่คุณบอสเล่ามามันจะมาจบแบบนี้
มันกลายเป็นข่าวแล้วก็ย้อนกลับไปถึงข่าวนิดนึงก็แล้วกันว่า
ณเวลานั้นณตอนนั้นหนังสือพิมพ์ทุกฉบับ

หน้าหนึ่งเป็นอาทิตย์ภาพข่าวที่ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดขึ้น
เครื่องบินชนเข้าไปในตึกอะ ใช่ครับ
แล้วตอนนี้คือมันสามารถหารักฐานได้เลย
ก็คือตัวชื่อและนามสกุลของน้าคริสติน่าเนี่ย
ไปเดินไล่หาได้เลยลำดับที่สามร้อยกว่า
แต่ เพื่อนซาร่าบอกว่าอย่าบอกนามสกุลก็เลย
เคารพตัวของน้าคิสตินเขาด้วย
แม้ว่าเขาจะเสียไปแล้วแต่มันก็มันเป็นชีวิตคนคนหนึ่งครับ
ซึ่งในตึกนั้นมันก็เสียกันหลายพันคน

น้าคิตินเขาโดนอะไรบางอย่างก็ไม่รู้
ตามรังความ ตาม มาปรากฏตัวให้เห็น

ผลสุดท้ายอ๋อสิ่งที่ตัวเองคิดว่าบูชามาตลอดเนี่ย

แล้วผลสุดท้ายคือมันก็จบไม่สวย

คุณผู้ชมฟังอยู่ดูอยู่นะครับ
อย่าอย่าเข้าไปยุ่งอย่าเข้าไปคล่องไปเกี่ยวกับมันดีที่สุด
คิดไว้ก่อนว่าของเครื่องลางศักดิ์สิทธิ์ใดก็แล้วแต่ที่เราได้มา
เราต้องรู้ที่มา ครับ
อย่าเอามาแบบเราไม่รู้ที่มา
บูชามาแบบเอออันนี้เห็นเขาปล่อยในโซเชียล
แล้วก็ไปบูชามาอะไรอย่างนี้อันตราย
ใช่ครับเหมือนว่าช่วงแรกที่เอามา

แต่สุดท้ายเป็นไงมันก็แลกมาด้วยชีวิตของคนที่ได้อะไรแบบนี้มา

และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเที่ยวบินมรณะคุณบอส ใช่ครับ

ขอบคุณมาก ขอบคุณมากที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกัน

ครับ และเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน
ประสบการณ์สยองขวัญสั่นประสาทอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ
พวกเรารอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ
และเหมือนเดิมครับวันศุกร์หน้าสี่ทุ่ม
และสำหรับสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเราจะเป็นใครคอยติดตามรับชมกันให้ดี
สัปดาห์นี้พวกเราทีมงานสถานีผีดุแต่ละคนง่วงนอนแล้วฮะลาทุกท่านไปก่อน
วันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอก
ทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณครับ